อยากจะร้องเพลงบ้างคุณอยากจะเป็นดีว่าบ้างแต่ว่าคงจะเป็นไม่ได้นะคะ
คุณตู่นันทิดาค่ะห่างหายจากการออกอัลบั้มถึง ยี่สิบ ปี
แต่ว่าเร็วนี้เนี่ยกำลังจะมีผลงานแล้วนะคะ
ปีนี้หายไปนานมากแบบลูกโตได้เลยนะ
ลูกเขาโตจนมาเป็นนางองค์นางเอกแล้วนะคะ
ใครที่รอฟังเสียงเพราะของตู่นันทิดาแก้วบัวสาย

ก็เตรียมส่งเสียงเฮดังกันได้เลยค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนี่เจ้าตัวเผยข่าวดีว่าตอนนี้ค่ะกำลังซุ่มเงียบ
ทำอัลบั้มใหม่อยู่หลังจากห่างหายไปนานเกือบ ยี่สิบ ปีเลยค่ะ
โดยเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะคะ
กับนักแต่งเพลงคู่ใจฝีมือดีด้วย
อย่างคุณนิ่มสีฟ้าแล้วก็ดี้นิติพงศ์อีกครั้งค่ะ
ขณะที่สไตล์เพลงนะคะดีว่ารุ่นเก่าบอกเลย
ยืนยันเลยนะคะว่าสไตล์ที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ย

เพราะว่าเนื่องจากก็จะไม่คิดไปเปลี่ยน
ไปตามความนิยมของยุคสมัยค่ะ
ส่วนจะเสร็จสมบูรณ์ออกมาให้ได้ฟังเมื่อไหร่นะคะ
ต้องรอติดตามกันแต่ก็คงไม่นานเกินรอค่ะ พี่ดี้ก็ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาว่า
ทำอะไรอยู่วะนันทิ บอกกำลังเหงาเหงาออกมาทำอะไรกันไหม อะไรอะพี่ ทำอัลบั้มเพลงใหม่อย่ามาล้อเล่นพี่เดี๋ยวนี้ก็ออกเป็นซิงเกิลทั้งนั้นอัลบั้มนันทิ อย่าล้อเล่นฉันเลือกเธอ
ไม่ได้มีแรงบันดาลใจเลยเลยทุกอย่าง

ที่เราจะกลับมาที่มีพี่ดี้พี่นิ่ม

ตอนนี้ได้คุยกันยังไงบ้างคะวางแผน อัดแล้วค่ะ กี่ปีแล้วทิ้งไปจากการมีอัลบั้ม ไม่กล้านับเลยอะ

ก็ต้องมี เท่านั้นเอง

การรับเชิญขึ้นคอนเสิร์ตอยู่บ่อยนะคะ
มาเป็นเกสให้เวทีน้องเวทีนี้นะคะ

เชื่อว่าแฟนเพลงไม่พลาดอย่างแน่นอนนะคะ